ชาวเน็ตดูแล้วไม่สบายใจเพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมสำหรับพระรูปนี้นะฮะ
คือต้องบอกว่ามาสายแฟชั่นเลยแหละนะครับแล้วก็สิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านทำบนสารวัตรด้วยนะฮะลองดูฮะ
คือหมุนครบรอบ หมุนครบรอบใช่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าอย่างนี้ full turn ค่ะ ใช่ ทุกที่คือรันเวย์นะฮะเนี่ย คือจริง ๆ แล้วเนี่ยชาวเน็ตเขาบอกว่า
เดินจริงเขาบอกว่าเต็มสิบไม่หักเลย
แต่นี่คงจะไม่ได้เพราะว่า
คือชาวบ้านเขาบอกว่าคงจะไม่เหมาะนะครับ
แล้วก็ยังมีบางรูปเป็นการกรีดนิ้วจับแว่นตากันแดดด้วย

นี่นี่ลักษณะแบบนี้มีการยักไหล่สายไปสายมา
คือชาวเน็ตบอกว่าดูแล้วเนี่ยไม่เหมาะสมกับสมณเพศแหละนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าท่านเป็นพระอยู่ใน วัดแห่งหนึ่ง

ท่านเจ้าอาวาสพระผู้ใหญ่นะฮะชาวเน็ตเขาเรียกร้องบอกว่า
ตรวจสอบหน่อยเถอะครับแล้วก็ตักเตือนด้วย
งั้นเดี๋ยวจะทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสียได้

โยมปุ้ยดูอัตมาเวลาจิกตาแตกอะ
ทำยังไง ขณะนี้เลย ครับ